สวัสดีค่ะ ไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์วันนี้น่าจะถูกใจ Vintage Lover นะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
และตอนนี้ก็นั่งอยู่กับพระเอกของเรื่องแล้วนะคะ

ผมยอมรับว่าก่อนรับไม่รู้จัก

ส่งรูปมามีแต่รูปเสื้อผ้าเก่าอะไรอย่างนี้

มันคืออะไร ใช่ครับ เออ เป็นเสื้อผ้าที่เขาผลิตมาแบบ

เป็นในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ค่ะ

ครับผมอือฮึ อย่างนี้เหมือนกันนะ ติดใจอะไรภาพยนตร์แนวนี้

คนเขาไม่ได้พยายามที่จะปรุงแต่ง
หรือพยายามที่จะทำอะไรให้มันสวยงาม

แต่เหมือนคนเขาเน้นใช้ความจริงนะครับ
ใช้ใจในการสื่อนะครับ

ตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้

เอาจริงๆพอพอผมถาม Dead Stock
เฮ้ยมันเป็นยุคเก้าสิบ

รู้สึกว่าพอมาเล่น เก้าสิบ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเหมือนกลับบ้านยังไงไม่รู้
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่านะครับถึงสังคม ที่มันเป็นสังคมที่เติบโตกันมาแบบว่า ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ทำมาหากินแบบเขาเรียกว่า อยู่ในตลาดมืดนะครับ จับของขายในตลาดมืดนะครับซึ่งเราก็อาจจะมีแรงบันดาลใจมาจากสังคมในย้อนกลับไปในยุคหนึ่งเก้าเก้าศูนย์อะไรเงี้ยนะฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าสังคมแบบนี้มันก็สอดแทรกกันมาอยู่ทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งก็เลยเราก็เลยเล่าผ่านของเด็กผู้ชายที่ชื่อโละนะครับโละเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบหลงไหลนะครับความเป็นเออของเก่าของโบราณของคลาสสิกต่างๆนะ
เพียงแต่ว่าผมกำลังอยากจะเล่าว่า คนเราเนี่ยทุกคนเนี่ย เวลาชอบของเก่าชิ้นไหนแล้วเงี้ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราควรจะซื้อของรุ่นไหนปีไหนหรือสะสมตัวไหน
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราอยากมีเราก็มีคำถามในใจว่า ถ้าความรักอะ มันต้องเก่าแค่ไหนถึงถึงจะมีราคา
ซึ่งพวกเรารู้หมดนักเล่นของเนี่ยกางเกงยีนตัวนี้ต้องราคาเท่านั้นแว่นตานาฬิการถยนต์
แต่บางทีเนี่ยพวกเรากลับลืมไปว่า ความรักเนี่ยมันต้องเก่าแค่ไหนถึงมีราคา
ตัดสินใจนานไหมมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อนที่จะรับภาพยนตร์เรื่องนี้ เออ ไม่นานเลยครับแต่ รู้สึกว่
เพราะว่าครั้งที่แล้วผมเหมือนได้กลิ่น ได้ได้แค่แบบยังไงได้สัมผัสแค่นิดเดียวครับ
ยังไม่ได้แบบรู้สึกเต็มๆครับว่ายุค เก้าสิบ มันเป็นยังไง
เพราะว่าตอนนั้นมันคือผมย้าย มันคือผมย้อนกลับไปครับ

ที่โตในยุคนั้นซึ่งใช้ชีวิตแล้วก็ความชอบความเป็นตัวเองนะครับก็ เก้าสิบ
และการทำงานในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะทีมงานน่ารักไหมผู้กำกับเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกับว่าเราออกแบบบทเองอะประมาณนั้นนะครับ
คือเราเล่นเป็นตัวเรานั่นแหละ ใช่ครับ
เพราะว่าบทอันที่แล้วครับคือ เขาจะบอกว่าเฮ้ยแบบเราต้องการอย่างนี้ในฉากนี้
แต่บางทีเวลาเราอยู่ในฉากเนี้ย เขาแบบเฮ้ย คิดว่าโละมันจะทำไง
เราแบบเออถ้าไอ้โละมันอยู่อยู่ตรงเนี้ยมันจะทำไง
ม แล้ว สงสัยไหมว่าทำไมผู้กำกับเขาถึงเลือกเรามาเล่นมารับบทโละนี้ อยากฟังไหมใช่ครับ
ถ้าอยากฟังนะ เรามีสัมภาษณ์พิเศษผู้กำกับมาด้วย เขาพูดถึงเนตันด้วยอะ อยากฟังเหมือนกัน คือ

เรารู้สึกว่าที่เรา นำน้องเนตันเนี่ยมาเล่นเป็นบทของโละเนี่ย
ซึ่งเราไม่ต้องเปลี่ยน character น้องเขาเลย เราต้องการ character ของโละเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็เลยโชคดีนะว่าโชคดีมากที่เราให้น้องเขาเล่นเป็นตัวเขาเอง
ซึ่งมันสมบูรณ์มาก ซึ่งถ้าเกิดใครบอกว่าเนตันเล่นภาพยนตร์หรือเล่นหนังที่ผ่านมาแบบดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ
แต่หนังเรื่องนี้มันคือตัวเขาซึ่งตัวเขาเป็นอย่างนั้นเนี่ยฮะคือเราก็บอกได้เลยว่าเราเราได้ตัวพระเอกที่เหมาะกับบท ครับ
แหมผู้กำกับบอกแล้วว่าเขาเนี่ยจงใจเลยที่จะให้บทเนี้ยเป็นเนตันเนี่ยเป็นคนเล่นเลย รู้สึกยังไงบ้าง อืม รู้สึก
ภูมิใจเหมือนกันนะครับ ที่จะมีใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบท ที่ ถ้าผมถ้าสมมติว่าผมเล่นน่ะมันจะ มันจะเป็นตัวเองที่สุด
แล้วก็จะไม่มีคนอื่นที่สามารถแบบเป็นตัวเองเท่าบทเนี้ย ใช่ เท่ากับบทนี้
แล้วเรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเก่าเสื้อผ้าเก่าอย่างเดียว พูดถึงเรื่องความรักด้วย
ความรัก ใช่ครับ อือฮึ ความ รักในเรื่องเนี้ยเหมือนแบบว่าแฟนคุณจะน้อยใจนะในเรื่องเล่าให้ฟังหน่อย ทำไมเขาถึงน้อยใจ อือฮึ
ก็เหมือนโละเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตด้วยการหาของเก่า จับมาขายในตลาดมืดประมาณนี้ครับ
หรือก็ให้พี่ศักดาขายแล้วก็พี่แกก็ให้ตังค์หรืออะไรก็ว่าไปครับ
ก็คือใช้ชีวิตในการหาของที่มีค่าต่างๆครับจากบ้านคนอื่นจากตลาดอะไรก็ว่าไปครับ ค่ะอ่า
ก็คือพี่ศักดาจะเป็นคนสอนว่าเฮ้ย แบบเราควรจะสังเกตในทุกๆสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเราครับ

อย่างน้องแจ๊บมันก็เหมือนเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเรา
แล้วเขาอาจจะได้ยินได้ฟังสิ่งที่เราพูด
เหมือนฟุ้งฟุ้งกันนะฮะฟุ้งไอเดียฟุ้งอะไร

คราวนี้พอเวลาผมเขียนบทไปเรื่อยๆเนี่ย

ส่วนของคุณเล็กฮิวโก้เนี่ยเราก็โชคดีอีกว่า

แล้วเราก็เลยไปคุยกับเขาขอตัวเขามาเล่น
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขายินดีเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย

เราไม่ได้คือฮิวโก้เนี่ยรับบทเป็นหลังในภาพยนตร์เรื่องนี้
แต่เราอยากจะบอกว่าเราไม่ได้เขียนฮิวโก้ให้เป็นหลัง

เราไม่ได้เขียนให้แจ๊บเป็นเจ๋งแต่เราเขียนให้เจ๋งเป็นแจ๊บ
เพราะฉะนั้นก็ลงลงตัวครับ
ผมเป็นคนชื่อเจ๋งครับก็คือเป็นนักดนตรีนี่แหละ
นักดนตรีเล่นผับกลางคืนอะไรเงี้ยเล่น folk song

แล้วก็ เป็นเพื่อนสนิทกับโละซึ่งเป็นตัวเอกตัวเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดสังเกตในหนังเนี่ยมันจะใส่เกือบทุกฉาก
แต่เจ๋งเป็นคนที่ ชอบเขาเรียกว่าอะไรอะความคิดมีความคิดที่แนะนำพระเอก
อย่างเช่นว่าบางทีของเก่าอะมันเก็บไว้มันมีราคา
แต่พระเอกเนี่ยมันเหมือนมีช่วงหนึ่งที่ไม่สนใจนางเอกเลย
ตัวไอ้เจ๋งก็ให้คำนิยามความคิดไปว่าของเก่าอะเก็บไว้มีราคา
แต่ความรักมันเก็บไว้มันไม่ได้มีราคานะ
ความรักมันต้องรักกันเลยมันต้องรักกันวันนี้
แล้วผมว่าความรักยิ่งมันมันจะเก่ายิ่งเก่ามากยิ่งรักกันมาก

แต่ถ้าสมมุติว่าหากเราใส่ใจ

ก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะน่าจะถูกใจ

นะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบของเก่าสไตล์การแต่งตัวต่างๆนะคะ แล้วก็ขอให้เนตันนะ

แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ